ก็บอกว่าพร้อมให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มได้ดีในซีเกม สองพันยี่สิบสาม
อย่างเช่นเจ้าโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานผสมผสานกับนักเตะที่มีประสบการณ์
จะทำให้ทีมนั้นมีสมดุลที่ดีแน่นอนนะครับสิ่งสำคัญคือจะดูแลนักเตะให้ดี
ไม่ให้รับบาดเจ็บกลับมาที่สโมสรต่อไปนะครับ มาดูโปรแกรมกันหน่อย
ก็เป็นเกมเย็นทั้งหมดเลยนะครับก็ไล่เรียงแบบนี้ครับ
แล้วก็ สิบเก้า มิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกาไทยพบฮ่องกงนะครับ